ที่ราชบุรีนะครับมีเจ้าของคณะเชิดสิงโตเนี่ยได้แจ้งความให้เจ้าหน้าที่ช่วยตามจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ไปข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวบุญธรรมวัยสิบสองปีของเขา
แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีสองห้าห้าเจ็ดอะห้าปีมาแล้วนะครับ
วันนี้ตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคมนะครับ
สามารถไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้นะครับอายุยี่สิบสามปีนะครับในตอนนี้นะยี่สิบสามแล้วนะครับ
ชื่อว่านายสุรชัยเป็นหมายจับสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีนะครับ
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีตนเองโดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
คดีนี้สืบเนื่องจากแบบนี้ครับผู้ต้องหาคือนายสุรชัย
เคยเป็นเด็กเชิดสิงโตในคณะสิงโตแห่งหนึ่งที่จังหวัดราชบุรี
วันเกิดเหตุคือกลางดึกสิบสามเมษายนสองห้าห้าเจ็ด วันสงครานเลย
นายสุรชัยทำทีเข้าไปขอดูทีวีในห้องนอนของเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ที่เป็นลูกสาวบุญธรรมของเจ้าของคณะซึ่งเขากำลังนั่งดูทีวีอยู่ในห้องกับเพื่อน
แล้วเพื่อนของน้องเขาก็ออกไปจากห้องค่ะจังหวะนี้แหละ
นายสุรชัยฉวยโอกาสเข้าไปกอดจูบไปผลักตัวเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ลงไปที่ที่นอนแล้วก็ลงมือข่มขืนโดยที่อีกฝ่ายไม่ยินยอม
และได้พยายามร้องขอความช่วยเหลือแล้วแต่ตอนนั้นไม่มีคนได้ยิน
ก็เลยไม่มีใครเข้ามาช่วย ข่มขืนเสร็จ ผู้เสียหายบอกว่า
นายสุรชัยก็เดินออกจากห้องไปทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีนี้เด็กเขาไม่กล้าบอกใครนะครับพ่อบุญธรรมของเด็กเนี่ย
ที่เป็นเจ้าของคณะเชิดสิงโตมารู้ก็คือตอนเห็นลูกสาวบุญธรรม
ดูอาการมีผิดปกติแปลก พาลูกไปตรวจถึงรู้ว่าตั้งท้อง
ก็ถามถึงบอกว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ได้เรียกนายสุรชัยมาคุยแล้วนายสุรชัยก็ตกลงว่า
เดี๋ยวจะรับผิดชอบทุกอย่าง ในตอนนั้น แต่สุดท้ายแล้วกลับไม่ทำตามสัญญา
หนีหายไปเลยฮะ เขาก็เลยไปแจ้งความเอาไว้สุดท้ายแล้ววันนี้ก็ถูกจับได้
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ถามเรื่องนี้จากแม่บุญธรรมของเด็กผู้เสียหายนะครับ
แม่บอกว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยถูกข่มขืนจนตั้งท้อง จนเห็นลูกเนี่ยผิดปกติอะ
พาไปตรวจแล้วก็รู้ว่าท้อง ก็เรียกฝ่ายชายมาเจรจากัน
บอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างยินดีรับผิดชอบพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
สุดท้ายแล้วคือกระทั่งลูกสาวคลอดอะ คือคลอดลูกออกมาแล้วมีหลานแล้วอะ
ฝ่ายชายก็หายไปเลยไม่ติดต่อเลย ก็เลยต้องแจ้งความ ค่ะ
แม่เขามาหาแฟนที่บ้านบอกว่าให้ช่วยไปถอนแจ้งฟาร์มทีอะไรอย่างนี้
คือลูกก็ยังเล็กเดี๋ยวลูกเขาเพิ่งจะยังไม่ได้ควบเลย
เขาก็มีลูกใหม่มีเมียใหม่อะนะแต่ลูกเขาก็ยังไม่ได้ควบ
เราก็เลยนี่แฟนก็เลยไปอยู่ที่นู่นก็คิดว่าจะถอนแจ้งความ
ไม่เอาเรื่องอะไรประมาณเนี้ยค่ะตอนแรกอะคลอดมาเขาก็ยังมาดูแลอยู่อะนะ
พอตอนหลังมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เขาอะ
เขาก็ไปแล้วเขาก็เราก็ติดต่อเขาว่าให้เขามาคุยกัน
มีอะไรให้มาคุยมีอะไรให้มาคุยกันให้รู้เรื่องอย่างนี้
แต่เขาก็ไม่มาคุยอย่างเงี้ย อันนี้คือทางฝั่งของเด็กหญิง
วัยสิบสองผู้เสียหายนะค่ะแต่ทางฝั่งของอ่า
ผู้ต้องหาเนี่ยคือเขาได้ประกันตัวนะครับแต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร
แต่แม่ของผู้ต้องหาบอกว่าลูกชายเขาไม่ได้ข่มขืนนะอืม
มันเป็นการสมยอมเพราะว่าเด็กหญิงวัยสิบสองเอง
ก็ชอบพอกับลูกชายเขาแล้วมันก็เกิดการตั้งท้องเกิดขึ้น
ลูกชายเขาก็ยินดีรับผิดชอบทุกอย่างแต่ว่าในช่วงเวลานั้นอ่า
มีปัญหาเรื่องงานก็เลยไปหางานทำที่กรุงเทพ
พอกลับมาที่ราชบุรีปรากฏว่าอ้าว
เด็กหญิงวัยสิบสองเนี่ยไปมีผู้ชายคนใหม่แล้วอืม
ลูกชายเขาเนี่ยเสียใจมากก็เลยกลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่งไม่ได้หนี
แล้วอยู่ดีก็มาถูกจับเมื่อวานนี้
เขาบอกว่า ผู้หญิงเป็นฝ่ายชอบชอบเขาแต่ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำไง
เขามันก็ถล่ำตัวลงไปแล้วคือมันเข้าไปหากันแล้วนอนด้วยกันแล้วอย่างนี้
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมารู้ทีหลังตอนท้องแล้ว
อย่างเงี้ย อ๋อเขาบอกเลยว่าได้ไปข่มขืนอันนี้ขอโทษนะครับ
ค่ะไม่ได้ข่มขืนแน่นอนไม่จริงเลยเพราะว่าลูกไม่เคยติดยา
แล้วก็ไม่เคยเล่นการพนันสักอย่างก็ไม่เคย
คดีนี้ก็ต้องว่ากันต่อในกระบวนการนะครับแต่จะยินยอมไม่ยินยอม
เด็กยังอายุสิบสองอะ อันนี้ก็ไม่ได้ทั้งนั้นอะ ใช่ค่ะ
มันก็ผิดกฎหมายทั้งนั้นครับ
ก็ว่ากันต่อไปนะฮะด้านของคดีความ